ชาวบ้านพรุนาดินในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ
ตอนนี้กำลังแตกตื่นเกี่ยวกับเจ้าแมงมุม
เพราะเขาบอกว่าในบ้านของหลายคนมีแมงมุมกำลังขยายพันธุ์

พอไปถามเพื่อนบ้านที่เขาพอจะมีความรู้อยู่บ้าง
เขาก็บอกว่าเอ๊ะนี่มันแมงมุมมีพิษนี่
แมงมุมแม่ม่ายโอ้โห

ข้าวเก็บของเอาออกมาอยู่ที่หน้าบ้าน
ฉีดยาฆ่าแมลงจะให้มันตาย
แต่ว่าเขาก็บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาบอกถึงความชัดเจนหน่อยสรุปมันมีพิษหรือไม่มีพิษ
นายสมนึกแก้วเจืออายุสี่สิบแปดปี
ชาวบ้านพรุนาดินอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
คือภาพเขากำลังขนย้ายข้าวของออกจากบ้าน

สาเหตุเพราะว่ามีคนในบ้านไปเจอแมงมุมลักษณะแปลก
พอไปสอบถามเพื่อนบ้านเรียกเพื่อนบ้านมาถาม
รู้จักไหมแมงมุมลักษณะแบบนี้
เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นแมงมุมแม่ม่าย
ซึ่งเป็นแมงมุมสายพันธุ์ที่มีพิษร้ายแรง
เท่านั้นแหละค่ะทุกคนในบ้านช่วยกันขนย้ายข้าวของออกมา
ค้นหาแมงมุมแล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงไปก่อน
ภายหลังจากลื้อข้าวของฉีดยาฆ่าแมลงไป
แมงมุมลักษณะเดียวกันร่วงลงมาตายรวมแปดตัว
ตัวใหญ่มีตั้งสามตัวที่เหลือเป็นตัวเล็ก
ลักษณะของแมงมุมลำตัวเขาจะเป็นสีน้ำตาล

บริเวณขามีลายเป็นปล้องสีดำสลับกับน้ำตาล
เจ้าของบ้านคาดว่าแมงมุมน่าจะขยายพันธุ์ในบ้านนี่แหละ
และเขาก็บอกว่าถ้าปล่อยไว้จะเป็นอันตราย

ว่าสรุปแล้วจริงมันเป็นแมงมุมมีพิษหรือเปล่า
ก็เลยอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
อยากให้เก็บซากแมงมุมที่มันตายแล้ว
ไปตรวจสอบให้หน่อยว่าสรุปแล้วเป็นแมงมุมแม่ม่าย
หรือเป็นแมงมุมมีพิษชนิดอื่นหรือเปล่านะคะ

หากปล่อยเอาไว้เกรงจะเป็นอันตราย
กับผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านถ้ามันมีพิษจริงค่ะ